โทนโคราชเป็นเครื่องดนตรีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น
เพราะตัวโทนประกอบไปด้วยดินเผาและหนังที่ขึงหน้าโทน
ดังนั้นจึงต้องดูแลเพื่อรักษาสภาพไว้เป็นอย่างดี
โดยจะต้องจัดเก็บดูแลรักษาโทนให้วางไว้ในที่ไม่อับชื้น
และไม่วางสิ่งใดทับตัวโทน รวมถึงหน้าโทน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแตกหรือร้าว
ด้วยตัวโทนทำจากดินเผาที่มักชำรุดแตกง่าย
หากโทนบิ่นแตกหรือร้าวก็อาจจะทำให้เสียงเพี้ยนไปจากเสียงมาตรฐาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน